คุณผู้ชมพาไปอีกที่หนึ่งนะครับบอกเลยว่าที่จะพาไปมันมีหลายที่
อัดมาเป็นเมดเล่เมดเล่แห่งความเชื่อ

เพราะฉะนั้นอย่ารอช้าไปดูกันหน่อยครับ
ที่แรกนะฮะไปเจอกับเจ้าแม่ตะเคียนทองที่ศาลาหนองเล็งทรายตำบลบ้านเหล่าอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยา
ที่นี่รวบรวมเอาไว้แล้วครับท่อนตะเคียนทองที่ชาวบ้านทั้งสี่ตำบลเขาช่วยกันนำขึ้นมาจากน้ำ
ไม่ได้มาท่อนเดียวนะฮะ มาสิบกว่าท่อนครับ
น้องใบตองแล้วที่มาเยอะขนาดนี้ความยาวความใหญ่มันยังไงบ้าง
เขาบอกว่ามีตั้งแต่ขนาดสาม สามเมตรไปจนถึงสิบเมตร

คุณชอบไซส์ไหนไปกราบไหว้ตามใจชอบได้เลย
แล้วชาวบ้านเขาก็ตั้งโต๊ะบูชาเอาไว้พร้อมกับป้ายคาถาบูชา
มจะท่องคาถามหานรวย เออรวย

นี่แหละฮะแล้วเหล่าบรรดาท่อนตะเคียนทองเหล่านี้เขา
ว่ามีเจ้าแม่สิงสถิตนะคอยให้โชคให้ลาบกับชาวบ้าน
อันนี้จริงไม่จริงไม่รู้มาเล่าสู่กันฟังเฉย
ใช่แล้วเป็นความเชื่อของชาวบ้านแถวนั้นกันนะคะ
ยังไม่หมดค่ะไปต่อกันที่สาราแม่ตะเคียนอีกหนึ่งที่
แม่ตะเคียนทองสร้อยสุวรรณที่วัดต้นสนอยู่ในอำเภอเมือง

ชาวบ้านเนี่ยนะคะเขาก็มีความเชื่อความศรัทธา
เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตอยู่ในต้นตะเคียน

เพื่อขอพรกันต่อเนื่องเนืองแน่นดูได้เลย
จากของเส้นไหว้ต่างนานา

มีที่มาที่ไปด้วยนะคุณผู้ชมนะ

สมัยก่อนเนี่ยวัดแห่งนี้ไม่มีต้นตะเคียนอยู่
จนกระทั่งมีชาวบ้านเขาไปพบกับท่อนตะเคียน

แล้วมาอยู่ที่บริเวณตำบลไผ่ดำพัฒนาอำเภอวิเศษชายชาญ
ชาวบ้านก็เลยได้มีการอัญเชิญมาไว้ที่ริมตลิ่ง
ต่อมาตะเคียนต้นนี้
ไปเข้าฝันชาวบ้านมีชาวบ้านฝันค่ะ
มีชาวบ้านในพื้นที่ฝันว่า
ตะเคียนมาบอกว่าอยากจะไปอยู่ที่วัดต้นสน
หลังจากนั้นก็เลยมีการอัญเชิญ
ตะเคียนท่อนนี้มาไว้ที่วัดต้นสนแห่งนี้

เมื่อชาวบ้านเขารู้ข่าวก็เลยพากันมากราบไหว้ขอพรตามความเชื่อ
คุณสังเกตเนี่ยจากของไหว้คุณเห็นไหม
สบายเฉียงเอ่ยพวงมาลัยเอ่ย

ผ้าแพร่หลากสีเยอะแยะมากมายนะ
ก็บ่งบอกถึงความเชื่อความศรัทธาของชาวบ้านนะจ๊ะ
ส่วนที่อ่างทองไปที่นี่แล้วต้องไปอีกที่หนึ่ง
แล้วจะฮือฮาอย่างที่เห็นพระพุทธรูปลอยน้ำได้
ที่เห็นอยู่เนี่ยพระพุทธรูปที่หล่อด้วยทองเหลืองทั้งองค์นะครับ
บางคนบอกอ้าวก็คงจะเบาบ้างทำไมลอยได้อย่างนี้
น้ำหนักเท่าไหร่ แล้วทำ สามร้อยกิโลกรัมครับ
ลอยน้ำได้ ลอยน้ำได้แบบนี้เฉยเลย
ที่จังหวัดอ่างทองนะครับที่วัดตานเจ็ดช่อ
เนี่ยพระพุทธรูปลอยน้ำได้
ชาวบ้านเขาก็ฮือฮาแห่กันมาดูใหญ่เลยล่ะครับ
คือพระพุทธรูปองค์นี้นะไม่ได้เพิ่งหล่อขึ้นมา
แต่ว่าทำเนี่ยหล่อขึ้นมานานแล้ว
อายุเก่าแก่นะอายุประมาณสักร้อยปีได้

เมื่อช่วงของวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
เขาบอกว่ามีพิธีแห่อันเชิญพระพุทธรูปองค์นี้
ก็เอาไปวนรอบโบสถ์จำนวนสามรอบ
แล้วก็นำมาประดิษฐานที่บริเวณกลางบ่อน้ำมนต์
เพื่อทำพิธีเจริญพระพุทธมนตร์
แต่เกิดสิ่งมหัศจรรย์ขึ้นไง

พระพุทธรูปองค์ดังกล่าวล้มลงเฉยเลย

คนก็คิดว่าเอาจมแล้วงานเข้าแล้วงานเข้าแล้ว
เราสงสัยต้องเอา รถเครนมายกซะละมั้ง น้ำหนักเยอะด้วยค่ะ
แต่โอ้โหอิทธิฤทธปฏิหารครับ

ยังไงซะตะลึงกันแบบนี้
ยกมือกราบไหว้ความเชื่อก็ว่ากันไป
ยังไงก็ต้องใช้วิจารณญาณกันด้วยนะจ๊ะ
ไปอีกที่หนึ่งเลยค่ะจังหวัดสุโขทัย
อย่ารอช้านะคะที่นี่อย่างที่บอก
มีเสียงร่ำลือเกี่ยวกับ

หน้าตาแบบนี้เลยคุณผู้ชมก็คือเต่าตัวนี้

เป็นของคุณตาจำลองคำ

คุณตาแจ้เนี่ยนะคุณตาเขาก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าเต่าตัวนี้

ก็เลยเห็นมันเดินมาอยู่แถวนี้จับมันมาซะ

เต่าตัวนี้มันตายแล้วค่ะ
มันหลงมาแล้วมันก็ตาย
แล้วมันก็เป็นเต่าบกที่คุณตาบอก

คุณลุงก็เลยอ้าวเอายังไงดีเออ

เพื่อที่จะให้เด็กได้มาดูกัน
ก็เลยแยกชิ้นส่วนของเต่าก็คือเอากระดองเก็บไว้

เต่าเนี่ยในท้องมีไข่ค่ะ

คุณตาเขาก็เลยนำซากเต่ากับไข่ไปฝังซะหน่อยก็แล้วกันนะ

ฝันว่าเต่าตัวนี้เดินไปเดินมาอยู่ในบ้านเลย

ทำตัวให้มันดีกว่าไหนกระดองมันก็ยังอยู่แล้ว

แล้วก็มาต่อไว้บนกระดองเต่าแบบนี้

เพราะคุณตาแกคิดว่าเต่ามาเข้าฝัน
เพื่อที่จะมาให้โชคให้ลาบนั่นเองแหละ

เมื่อชาวบ้านรู้ข่าวอ้าวแน่นอนสิคะคุณ

เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าก็มีคนที่ได้โชคลาภ

ก็ว่ากันไปเรามาให้ดู

รวบรวมมาแล้วเรียกว่าเป็นเมดเล่
ยาวกันไป แต่ถ้ายังไม่แปลกพอ
ไม่แปลกพอก็ให้ดูหน้าผมเนี่ย

คุณผู้ชมตกใจผมยังตกใจตัวเองเลยครับ